แน่นอนค่ะไม่ใช่มีแค่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็ทำความดีได้
อย่างคุณป้าท่านหนึ่งอยู่จังหวัดชนบุรีเขาเรียกว่าเป็นคุณป้ารุ่นใหญ่ใจปั้ม
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้คนมากินฟรีเลย ถือว่าทำความดีถวายในหลวงไปดูบรรยากาศกันค่ะ กินฟรีเลยเหรอคะ
นี่เลย โอ้โหต่อคิวกันยาวแน่นเอียด มาเลยลูกเด็กเล็กแดง ถูกต้อง
เนี่ยค่ะต่อแถวกันโอ้โหเนืองแน่นพี่เสื้อลายเมื่อสักครู่นี้นะคะเรียกได้ว่ามารอกินก๋วยเตี๋ยวแต่อ้อนแต่ออกแต่ก่อนใคร เพื่อน ค่ะ
มาแล้วก็นั่งซดอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อร่อยเด็ดจริงยกโป้งให้เลย
นี่แล้วนี่คือที่มาของคำว่า ยกซด ยกซดเลยคุณ ก๋วยเตี๋ยวยกซดเหรอ อร่อยขนาดไหนเนี่ยดูเอาเลยคุณผู้ชม เออ
คือคุณป้าเนี่ยนะคะเขาทำก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแดง ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะ อยู่ที่ จังหวัดชลบุรีค่ะ ครับ เอ อ
ป้าแดงบอกว่า งานนี้นะเป็นงานสำคัญคือเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สองพันห้า
ป้าแดงกับหลานชายพร้อมทั้งสปอนเซอร์เนี่ยก็อยากจะแจกก๋วยเตี๋ยวให้ทานฟรี
ฟรี ก๋วยเตี๋ยวหมูหมูกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับ
เอออยากจะทานอะไรเลือกเอาเลย
ถูกต้องแล้วก็นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะยังมีโอเลี้ยงด้วยอิ่มน้ำสำราญอะอาหารเครื่องดื่มมาเต็มอะ
เรียกว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โอเลี้ยงอีกต่างหาก

บอกว่าโอเลี้ยงโอเลี้ยงแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ป้าเขาเลี้ยงให้กับทุกคน

โอเลี้ยง อ๋อโอเลี้ยงนะ ดิฉันจะงงไปกับคุณละสรุปก็คือเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ได้ดื่มโอเลี้ยงด้วย อ๋อค่ะ ค่ะ ถูกต้อง จริงๆไม่น่าเข้าใจยากหรอก
นี่นะเนี่ยเห็นไหมทั้งเด็กทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มาต่อแถวรอกิน
ไง ได้เลี้ยงดูปูเสือคนแบบนี้ ใช่ครับ
เขาจะรู้สึกยังไงไปฟังไปพูดคุยกันหน่อยค่ะ
วันนี้เพื่อทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ราชาธรรมพิเศษก็เลยอยากให้คนได้กินอาหารอร่อยอร่อย
ที่ร้านเขาร้านนี้ก็มีชื่อมีเสียงอยู่ และนี้เราก็อยากจะทำเพื่อแผ่นดิน
อยากจะทำอย่างนี้ทุกปีถ้ามีโอกาสนะครับ
ลองดูปีนี้ก่อนว่ามีคนสนับสนุนเยอะไหม

โอ้ยก็เยอะสิครับอันนี้คือเสียงของหลานป้าแดงนะ
ส่วนเจ้าภาพหลักก็คือป้าแดงนี่แหละ
ป้าแดงเนี่ยเนี่ยคนนี้ค่ะอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ

หัวใจพองโตฟูเลยเพราะว่าตั้งใจทำนะคะ
เพื่อที่จะแจกอาหารการกินให้กับผู้ที่จะมารับประทานอาหารกันฟรี
คุณป้าป้ายิ้มแบบนี้คุณป้ารู้สึกยังไงคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยสนุกค่ะ ยังไงทำทำความดีเพื่อในหลวงเลยไง ทำความดีเพื่อในหลวง
ร้อนไหมสู้ไหมสู้ไหม สู้สู้ค่ะ สู้ สู้

คุณป้าคุณป้าบอกว่านอกจากหัวใจที่พองโตแล้ว
มือพองนิดหน่อยค่ะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยก็มันร้อนมันร้อนน้องใบตอง

คุณป้าบอกว่าเนี่ยเห็นคนมาทานเยอะขนาดนี้
แล้วก็คนที่อาจจะไม่ได้นั่งทานที่ร้านป้าบอกใจดีนะยังไงห่อกลับบ้านไปเลย
ใส่ถุงกลับบ้านได้ ใช่หรือกินที่ร้านแล้วไม่พอใจนี่
อยากห่อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านก็ได้ป้าก็ห่อให้ด้วยนะคะ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยแบบนี้อิ่มอกอิ่มใจกันทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ที่ประชาชนคนไทยร่วมใจเป็นหนึ่งทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเอง
นี่โอ้โหนี่คือโฉมหน้าของคนที่เขาไปทานกันนะครับโอ้โหก็อิ่มอกอิ่มใจด้วยเหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกแหละว่าผู้ที่ได้รับเนี่ยเขาอิ่มท้องแต่ผู้ที่ได้ให้เนี่ยเขาอิ่มใจ
แล้วก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าด้วยเช่นเดียวกันสำหรับสปอนเซอร์เล็ตทั้งหลายทั้งปวงที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ลงป้าแดงเนี่ยเลี้ยงเนาะป้าแดงเลี้ยงโอเลี้ยง ใช่เลี้ยงโอเลี้ยงแต่โอไม่ได้มาเลี้ยง